คุณผู้ชมคะแม้ว่าประเทศไทยของเราจะประกาศเข้าฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ
แต่ลมหนาวเนี่ยก็ยังไม่แผ่มาให้คนกรุงได้สัมผัสสักทีนะคะ จากการคาดการณ์ค่ะ เราพบว่าลมหนาวเนี่ยจะแผ่ลงมาจนถึงตรงกลางประเทศเนี่ย
ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะค่ำถึงเช้าอากาศหนาวเย็น
มีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ ยี่สิบ องศา
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกกลางวันอากาศร้อน สามสิบสี่ องศา
ฝนเน้นตกในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่

ส่วนภาคใต้มีฝนเยอะทั้งสองฝั่งมากถึงร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วงเช้าแดดค่อนข้างดีค่ะ
กลางวันร้อนเย็นถึงค่ำมีฝนเข้ามากวนใจบ้างเล็กน้อยค่ะ
ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่